ท่านผู้ชมครับกลับมาช่วงนี้ไทยรัฐนิวโชว์
เราตามความคืบหน้าเราไขปริศนาให้ต่อนะครับ
กับการเสียชีวิตอย่างมีเงื่อนงำของนายกมลเทียมปาก
ชายวัยสามสิบสองปีเป็นชาวจังหวัดร้อยเอ็ด
ชาวบ้านบ้านน้ำอ้อมอยู่ที่เกษตรวิสัย ค่ะ
เมื่อวานท่านผู้ชมส่งข้อความมาคุยกันเยอะเหลือเกิน
ใช่ค่ะพยายามจะช่วยกันวิเคราะห์หาสาเหตุการเสียชีวิตของนายกมลคนนี้ค่ะ
ใช่แล้วครับคือญาติเนี่ยบอกว่ายี่สิบกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
เขาไปเฝ้าไข้พ่อที่โรงพยาบาลจากนั้นจะต้องกลับบ้าน
ก่อนจะกลับถึงบ้านเนี่ยโทรศัพท์มาหาญาติ
ท่าทางเหมือนหวาดกลัวแล้วบอกว่าสุดท้ายต้องให้ตำรวจมาส่งที่บ้าน
แต่ว่าไม่มีใครเจอเขา
จนกระทั่งเมื่อวานนี้ตอนเช้าไปพบเป็นศพอยู่ริมถนน ใช่ค่ะ
คนสงสัยว่าเขากระโดดลงไปจากท้ายรถของตำรวจ
ลงไปเสียชีวิตเองหรือถูกไล่ทำร้ายจริง
เหมือนที่เราได้ยินเสียงไปเมื่อวานแล้วก็ทิ้งศพเอาไว้ข้างทาง
หรือถ้ากระโดดลงไปแล้วตอนนั้นเนี่ยกลางดึกกลางดื่นของคืนวันก่อนเนี่ย
ทำไมตำรวจไม่ช่วยเราได้คุยกับตำรวจหมดแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
และที่สำคัญวันนี้ ตำรวจสพเกษตรวิสัย
ให้เราดูภาพจากกล้องวงจรปิด จะได้คลายความข้องใจให้กับท่านผู้ชมด้วย
ค่ะ นี่นะฮะอันนี้เป็นในโรงพักแล้วก็เป็นด้านนอกจะมีอยู่สามจอเลย
เริ่มจากตรงนี้ก่อนตามที่ญาติเขาบอกเลย
คือกมลเนี่ยไปเฝ้าไข้พ่อแล้วต้องกลับบ้าน
นั่งรถตู้ มาลงที่สถานีตำรวจ สพเกษตรวิสัย
ความจริงแล้วเนี่ยเขาจะต้องไปเอาจักรยานยนต์แล้วขี่จักรยานยนต์กลับบ้าน
เพราะว่ารถโดยสารเนี่ยจะมาถึงแค่ตรงสถานีขนส่งแถวนี้นี่แหละนะฮะ
แต่เหมือนกับว่าเขาบอกว่าเขามีคนจะตามทำร้าย
โทรไปบอกญาติไม่สามารถจะกลับบ้านเองได้
เดี๋ยวยังไงเนี่ยไปขอความช่วยเหลือจากตำรวจก่อนดีกว่า
นี่เห็นไหมฮะเขามาถึงหน้าสพเนี่ยเขาบอกตำรวจบอกมีคนจะมาทำร้ายเขา

นี่ตำรวจบอกเนี่ย พวกผมก็ออกมาดูกัน
ว่าใครที่ไล่ตามทำร้ายจะฆ่ากมล
ปรากฏว่าไปถึงหน้าโรงพักษ์สพเกษตรวิสัย
หนึ่งทุ่มกว่านะฮะยี่สิบกุมภาพันธ์

นี่ตำรวจบอกเนี่ยไม่เห็นมีใครเลย

ตำรวจบอกว่าก็ท่าทางอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นดูลุกลี้ลุกลนลงจากรถตู้
นั่งหน้ากับคนขับนะ วิ่งขึ้นโรงพักเปิดประตูบอกตำรวจ
บอกขอความช่วยเหลือหน่อยมีคนตามมาฆ่าจะทำร้ายเขา
ตำรวจวิ่งไปดูหน้าโรงพักไม่เจอใคร นี่ตอนที่ลงรถตู้นะฮะ
พอไม่เจอใครแล้วเป็นยังไงต่อ ตำรวจสภ.เกษตรวิสัยบอกว่า
กมลเนี่ยเขาก็อยู่ในพื้นที่โรงพักนั่นแหละ ค่ะ
ตำรวจบอกว่าอยู่ตั้งสามชั่วโมงนะ จากทุ่มนึงเนี่ยถึงประมาณเกือบสามสี่ทุ่มอะ
แต่ตอนที่อยู่ในโรงพักเห็นไหมฮะ คือตำรวจบอกว่าเนี่ยเขาก็อยู่ด้วยท่าทางลักษณะแบบนี้ฮะ
นั่งยองอยู่ตรงนี้ก็ตั้งนาน ดูท่าทางแบบลุกลี้ลุกลนเหมือนกลัวใคร
บางทีก็คุยโทรศัพท์ก็มี อยู่ประมาณสามชั่วโมงได้ เหมือนกับกลัวอะไรบางอย่าง
บางทีไปหลบไปแอบอยู่ใต้โต๊ะก็มี ไปหลบใต้บันไดก็มีไปอยู่ตามชั้นต่างก็มีนี่เห็นไหมฮะ
เนี่ยฮะ เหมือนเขากลัวใคร ดูเหมือนหวาดระแวงมองซ้ายมองขวาเหมือนคอยหลบ
ไม่รู้ว่ากลัวอะไรหลบใครหนีใคร แต่นี่คือในสถานีตำรวจ ในโรงพัก ใช่ค่ะ
ซึ่งตำรวจบอกว่าไม่มีใครจะมาทำร้ายเขาได้หรอก เนี่ยเนี่ยค่ะขนาดเดินยังไม่กล้าเดินปกติเลยนะคะ
ต้องย่องต้องก้ม แบบนี้ค่ะ เนี่ยฮะ เขาอยู่แบบนี้เนี่ย สามชั่วโมงได้
ไม่มีใครเข้าใกล้ตัวเขาได้ด้วย คือบางช่วงในในห้องของร้อยเวรสอบสวนเนี่ย ค่ะ
พนักงานสอบสวนที่อยู่ชั้นล่างเนี่ย ตำรวจก็เดินเข้าไปคุยด้วยนะ
แต่เขาก็มีท่าทีหวาดกลัว นี่ค่ะหันซ้ายหันขวาแล้วไม่นั่งบนเก้าอี้นะคะ
ใช่นั่งยองกับพื้น ด้านในก็ที่เป็นห้องสว่างสว่างนะฮะ
ที่ท่านดูไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ย นี่เห็นไหมบางทีตำรวจก็จะเดินเข้าเนี่ยเห็นไหม
ไปถามไปคุย แต่เขาก็จะแบบเขาก็จะกลัว ใช่ค่ะ
จากนั้นครับท่านผู้ชมครับ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบหกนาที
เขามาตั้งแต่หนึ่งทุ่มนะจนเกือบสี่ทุ่ม
นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าโรงพักษพเกษตรวิสัย
ตำรวจบอกว่าจะเห็นว่ากมลเนี่ยเดินนำหน้าตำรวจ
ไปขึ้นรถกระบะของสายตรวจ ถามว่าจะไปไหน
ก็คือตำรวจจะไปส่งที่บ้านนั่นแหละ คุยไปคุยมาพอจับใจความได้ว่า
เป็นคนบ้านน้ำอ้อม ตำรวจเลยบอกว่าอ้าว
เดี๋ยวไปส่งให้ที่บ้านก็แล้วกัน อยู่แบบนี้ทั้งคืน ค่ะ
ท่าทางจะไม่ไหวเอาเป็นคนบ้านน้ำอ้อมก็ไป
ขึ้นรถกันซึ่งพอมาถึงรถตำรวจเนี่ย
กมลเขาขอนั่งกระบะหลัง ตำรวจก็ นั่งอยู่ด้านหน้า นะฮะ
แล้วก็ขับรถพาไปส่งที่หมู่บ้านที่บ้านน้ำอ้อม
ซึ่งตอนนั้นก็ยังไม่รู้หรอกว่าบ้านเขาอยู่หลังไหนอะไรยังไง
จนกระทั่งใกล้ใกล้คือถึงตัวหมู่บ้านแล้วล่ะ
ปากทางหมู่บ้านแล้วล่ะ ตำรวจบอกว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งได้ยินเสียงกุกกักกุกกัก
แล้วก็เป็นช่วงที่จะต้องแบบต้องถามแล้วว่าบ้านอยู่ไหน
ก็เลยจอดรถเพื่อจะลงไปถามว่าบ้านอยู่หลังไหน
แต่ตอนนั้นไม่เห็นกมลแล้ว ก็เลยคิดว่าเออสงสัยเขาคงกระโดดลงรถไปแล้วมั้ง
ผ่านบ้านเขาตรงไหนหรือเปล่าก็ไม่รู้ ก็ขับรถกลับโรงพัก
สุดท้ายเช้าเมื่อวานนี้ พบเป็นศพอยู่ข้างทาง
ทีนี้มันก็เลยยุ่งเลย ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับ
นายกมลเทียมปากวัยสามสิบสองปี นี่ตอนที่ออกมาขึ้นรถเห็นไหมฮะ
ค่ะ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบหกนาทีนะครับ
ยี่สิบกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา อ้าวนี่คือหลักฐานจากกล้องวงจรปิด
ในพื้นที่ของโรงพักษพเกษตรวิสัย
ที่ตำรวจให้กับทีมข่าวของเรามานะครับคุณภูริพัฒน์บุญนิน
ผู้สื่อข่าวของเราไปตามเรื่องนี้ ตำรวจต้องการจะยืนยันว่า
ไม่มีจริงที่ว่าตำรวจจะไปทำร้ายเขา
ซึ่งภาพจากกล้องวงจรปิดเหล่านี้มันสำคัญนะคะคุณผู้ชม
เพราะว่าจะได้เห็นพฤติกรรมของเขาลักษณะของเขา
อาการของเขาแล้วก็จะได้เห็นด้วยว่ามีใครตามมาทำร้ายเขาจริงหรือเปล่า
ครับ เพราะหลังเนี่ยเขาจะคุยกับญาติด้วย นี่ค่ะ
ใช่ค่ะ จะมีโทรไปคุยกับญาติเมื่อวานท่านก็ได้ฟังเสียงกันไป
ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวฟังตำรวจอย่างละเอียดอีกครั้งนะฮะ
แต่ว่าวันนี้คุณภูริพัฒน์ ไปที่บ้านของนายกมลนะครับที่บ้านน้ำอ้อม
อำเภอกเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ด อ่าวันนี้คุณแม่ของนายกมลเนี่ย
เขาเดินทางเข้ากรุงเทพค่ะมาให้สัมภาษณ์มาออกรายการ
รายการหนึ่งเพื่อร้องขอความเป็นธรรมให้กับลูกชายด้วย
นี่คือผู้ที่เสียชีวิตนะฮะ คือทางครอบครัวยังติดใจสงสัยว่า
สาเหตุที่แท้จริงเนี่ยมันคืออะไรกันแน่เนื่องจากมันมีร่องรอยบาดแผล
เหมือนกับถูกทำร้ายอยู่ที่เบ้าตาอะไรประมาณนั้นด้วย
ท่านผู้ชมครับ เราได้เจอกับป้าของนายกมล
ป้าบอกกับคุณภูริพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเราบอกว่า ยอมรับว่าหลานชายเนี่ยคือกมลเนี่ย
บางทีเนี่ยเขาก็มีอาการเหมือนกับไม่ค่อยปกติ แต่จะเป็นบางช่วงเท่านั้น
ก่อนหน้านี้หลานชายเพิ่งเลิกเล่าได้สามถึงสี่วันก่อนจะเกิดเหตุนะ
เพิ่งเลิกเล่า แล้ววันที่ยี่สิบกุมภาพันธ์ไปเฝ้าไข้พ่อที่โรงพยาบาล
ตอนกลับมาตอนค่ำเนี่ยก่อนจะกลับก็โทรหาญาติ
แล้วก็อย่างที่บอกกันนั่นแหละเขาโทรมาหาญาติหลายคน
พูดกับทุกคนเหมือนกันหมด บอกจะถูกทำร้ายมีคนจะตามมาทำร้าย
เท่าที่รู้กันก็คือสุดท้ายเขาบอกว่าเขาอยู่กับตำรวจแล้ว
เดี๋ยวตำรวจจะมาส่งที่บ้าน ทุกคนก็สบายใจ ว่าเออ
เดี๋ยวมีตำรวจมาส่งที่บ้านยังไงคงต้องถึงบ้าน
แต่ไม่รู้เพราะอะไรอยู่ดีเอ้าคืนนั้นไม่ได้กลับบ้าน
เช้ามากลายเป็นศพอยู่ข้างทางป้าบอกว่าป้าได้เห็นภาพจากกล้องวงจรปิด
ในสถานีตำรวจแล้วนะฮะตั้งแต่ลงรถตู้มาถึงเนี่ย
อยู่ในโรงพักแบบนี้เหมือนที่ท่านผู้ชมได้ชมเนี่ยฮะ
บอกกับเราว่าป้าก็ตกใจเหมือนกันพฤติกรรมของหลานชายเท่าที่เห็น
เหมือนกับกลัวอะไรบางอย่าง ก่อนหน้านี้เนี่ย
หลานชายไม่เคยมีท่าทางแบบนี้ที่บ้านนะ ก็เลยเชื่อว่าน่าจะกลัวอันตรายอะไร
แต่ป้าบอกว่าจะกลัวอะไรก็แล้วแต่จะเกิดอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
แต่เอาเป็นว่าเมื่อขึ้นรถของตำรวจไปแล้วเนี่ย
ป้าเชื่อว่าหลานชายไม่น่าจะกระโดดลงจากรถเอง
ไม่เชื่อเด็ดขาดว่าหลานชายจะตัดสินใจแบบนั้น

เสียคำว่าหลานที่กระโดดลงนี่คำว่าบ่เสียนี่คือมากับตำรวจ มากับตำรวจเพราะตำรวจเป็นคนของประชาชน เราเป็นอย่างจังจีปล่อยให้ว่าตำรวจวาลิตนว่ามาส่ง
ก็สงสัยนี่ล่ะคือว่าดูแลเขาว่าเป็นตำรวจคือว่าดูแล

โชเฟอร์รถตู้สายร้อยเอ็ดเกษตรวิสัยด้วยนะฮะ ค่ะ
คันที่กระมนเขานั่งมาลงที่หน้าโรงพักนะครับนี่ฮะ
คือพี่เขาบอกว่าโอ้โหนี่ตกใจมากเลย
คนนี้นะคนนี้คือคนขับรถตู้นะครับ
บอกตกใจมากที่ลูกค้าที่มาส่งในวันนั้นน่ะ

ช่วงค่ำยี่สิบกุมภาพันธ์ได้จอดรถรับนายกมลจากป้อมตำรวจที่อำเภอจตุรพักษ์พิมาน
เพื่อจะมาส่งที่ขนส่งเกษตรวิสัย

แต่ตอนนั้นอยู่ดีผู้โดยสารก็คือนายกมลบอกว่า
ขอเปลี่ยนให้ไปส่งที่โรงพักเกษตรวิสัยแทน
ต้องการไปแจ้งความเนื่องจากมีคนมาทำร้ายพ่อ
แล้วท่าทางเขาดูรีบร้อนดูไม่ปกติเนี่ยฮะ

พอเปิดประตูลงรถปุ๊บวิ่งปู๊ดไปอย่างนั้นเลย

มีลักษณะเหมือนกับพูดคนเดียวด้วย
พูดจับใจความได้ประมาณว่ามีคนมาทำร้ายพ่อ
พ่อพิการจะมาทำร้ายทำไม
ส่วนตัวของคนขับเนี่ยก็คือพี่โชเฟอร์เนี่ยพี่มนตรี
บอกว่าตัวเขาก็ไม่ค่อยได้สนใจ
ก็คือก็ต้องขับรถก็ต้องมองทางค่ะ
ได้ยินว่าเออเห็นผู้โดยสารเขาพูดอยู่คนเดียวอะไรประมาณอย่างนี้
เดี๋ยวผมจะไปแจ้งความผม
จะมาแจ้งความนะครับเดี๋ยวน้าไปส่งผมที่สอนอหน่อย
แล้วไปวนเข้าสอนอ
ก็ไปส่งเขาในสอนอแล้วเขาก็เปิดประตูแล้วก็เขาก็รีบเดินเข้าไป
วิ่งเข้าไปเลยฮะก็เดินแบบเดินเร็วเร็วเนี่ยฮะ
ผมถามหน่อยตอนที่อยู่บนรถกับเขาอะเขามีท่าทีแปลกบ่นพึ่มพำคนเดียวว่าจะทำร้ายอะไรอย่างนี้ไหม?
เขาก็พูดพูดพึ่มพำอยู่นะบอกว่าผมจะรีบไป
คำว่าจะรีบไปเนี่ยผมก็ไม่ทราบว่าไปไหนแล้วผมก็มาสอบถามแล้วจะไปไหน
เขาบอกว่าเดี๋ยวผมจะไปแจ้งความบอกว่ามีคนมาทำร้ายพ่อผมพ่อผมพิการ
เขาก็เลยให้ผมรีบผมก็เลยอ่ารีบแล้ววันนั้นผมก็ตกนะฮะ
ก็ลุกลี้ลุกลนเหมือนกันนะเขาก็พูดบางครั้งก็พูดเพอร์เจอร์พูดเรื่อยเปื่อย
ผมก็ผมก็ไม่จับจับใจความเขาก็พูดเรื่อยไอ้นู่นไอ้นี่
มันไม่น่ามาทำร้ายพ่อกูอะไรอย่างนี้เขาก็พูดแบบนี้
คุณผู้ชมยังส่งข้อความมาเยอะค่ะทางเพจเฟซบุ๊คไทยรัฐนิวส์โชว์
คืออย่างที่ญาติของนายกมลสงสัยคือหนึ่งเขาไม่อยากจะเชื่อว่านายกมลกระโดดลงจากรถตำรวจ
แล้วก็ไปเสียชีวิตอยู่ข้างถนนตรงนี้ครับสองเขาบอกว่าถ้ากระโดดลงมาแล้วเสียชีวิตอยู่ข้างถนนจริงจริง
อืม ตำรวจไม่รู้เลยหรือนายกระมวลที่อยู่ท้ายรถกระโดดลงไปตอนไหน และสามถ้าตำรวจไปจอดรถและ อืม
ถึงจุดหมายปลายทางแล้วอ้าวหันไปเห็นท้ายรถนายกมลไม่อยู่ไม่มีคนอยู่
ตำรวจปล่อยผ่านเลยแล้วก็กลับโรงพักเลยหรืออันนี้คือสิ่งที่ญาติพี่น้องเขาติดใจสงสัย ครับ
แต่คุณผู้ชมก็สงสัยเยอะว่าดูจากภาพในกล้องวงจรปิดที่คุณภาคภูมิเล่าไปเมื่อสักครู่นี้
หนึ่งในกมลหลอนอะไรหรือเปล่าดูจากลักษณะท่าทางเขา คือดูแล้วเขาแปลกนั่นแหละ
สองในกมลมีอาการป่วยทางจิตทางประสาทอะไรหรือเปล่าเพราะว่าลักษณะ แปลกมากจริงๆ อืม
คำถามเยอะค่ะอย่างที่เราเล่าไปตั้งแต่เมื่อวานหลายคนอยากฟังจากตำรวจ
มาฟังตำรวจชัดตรงนี้นะคะเพราะว่าทีมข่าวของเราได้คุยกับพลตำรวจรีไพโรธมังคลา
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ดตำรวจชี้แจงและขออธิบาย
คือเรื่องนี้ตำรวจต้องใช้คำว่าขอความเป็นธรรมให้ตำรวจด้วย ต้องอธิบายเลยนะ
ตำรวจบอกขอความเป็นธรรมให้ตำรวจด้วยฟังตำรวจด้วยนิดนึงตำรวจบอกว่าไม่เกี่ยวเลยนะคะ
ไม่เกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของนายกมล วันเกิดเหตุตำรวจอาสาไปส่งที่บ้าน
ตำรวจตั้งใจจะช่วยจริงและนายกมลก็บอกเองว่าขอนั่งหลังรถกระบะ
ประเด็นนี้คุณผู้ชมก็ถามมาในเพจเฟซบุ๊คไทยรัฐนิวโชว์
ทำไมไล่ให้เขาไปนั่งท้ายกระบะล่ะตำรวจบอกว่าก็กมลบอกว่ากลัวว่าจะเป็นโควิด
ขอนั่งท้ายกระบะนะไม่นั่งในรถกับตำรวจ
สพเกษตรวิสัยบอกว่าเขาขอนั่งเอง เขาขอนั่งเขาบอกเขากลัวโควิด
ตำรวจก็เลยให้นั่งข้างหลังนั่งท้ายอะนะคะที่กระบะหลังแล้วก็ขับรถออกไป
ตำรวจบอกว่าตลอดเวลาที่อยู่บนโรงพักนายกมลมีท่าทีหวาดระแวงตลอดเวลา
ทั้งที่ไม่ได้มีใครมาทำร้ายเขาเลยตลอดสามชั่วโมงกว่าที่อยู่บนโรงพัก
ตำรวจก็ไม่ได้ควบคุมตัวอะไรเขาด้วยนะให้เขานั่งอยู่ในโรงพักปกติเลย
อยากจะนั่งตรงไหนก็นั่งอยากจะเดินมาคุยกับตำรวจก็เดินเข้ามา
และนายกมลโทรศัพท์หาญาติตลอดเวลา
ขึ้นรถออกไปก็ยังโทรศัพท์หาญาติตามคลิปเสียงที่ทีมข่าวของเรา
เปิดให้คุณผู้ชมได้ฟังไปเมื่อวานนี้นะคะ ตำรวจที่ไปส่งเขาหวังดีว่าจะไปส่งให้ถึงหมู่บ้านเลย
ครับ แต่พอไปถึงก็จอดรถเพื่อจะถามทาง อืม
นายกมลไม่อยู่หลังรถแล้วเหลือแค่รองเท้าแตะค่ะ
ตำรวจที่ไปส่งเขาคิดว่านายกมลคงกระโดดลงจากรถแล้วกลับบ้านไปเองละมั้ง
ตำรวจก็เลยไม่เอกใจ ไม่สงสัยอะไร ขับรถกลับ
แต่สุดท้ายกลายเป็นว่านายกมลไปเสียชีวิตอยู่ข้างถนน ครับ
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ดบอกว่าตำรวจไม่มีเหตุผลอะไรที่จะควบคุมตัวหรือทำร้ายนายกมลเลย
และภาพจากกล้องวงจรปิดค่อนข้างชัดเจนว่านายกมลอาจจะมีอาการป่วยทางจิตทางประสาท
อาจจะมีอาการประสาทหลอน แล้วน่าจะกระโดดลงจากรถตำรวจไปเอง
ก่อนที่จะถึงบ้านแล้วก็ไปเสียชีวิตอยู่ริมทาง
ก่อนถึงบ้านเขาประมาณสองกิโลที่เขาเจอศพเขาน่ะ
ตำรวจก็ไม่รู้ไงเพราะตำรวจก็ส่งมันจะมีเสียงรถวิ่งลมมาในเสียงโทรศัพท์
ก็ปรากฏว่าพอไปถึงเนี่ย ในหมู่บ้านจะเป็นสี่แยกก็มีคนอยู่
ตำรวจก็จอดเพื่อจะถามว่าบ้านอยู่ตรงไหนตำรวจได้ไปส่งถูก
พอตำรวจจอด ไปดูเอ้าไม่เห็นแล้วเห็นแต่รองเท้าอยู่
ก็เลยก็คิดว่าเออเขาคงจะลงแล้วแล้วคงจะเดินหาดูแล้วก็ไม่มี
ก็คงจะลงแล้วก็คงจะเดินไปบ้านแล้วแหละอะไรอย่างนี้
ตำรวจก็ไม่คิดอะไรก็กลับลงครับคิดแต่ว่าเออมาส่งถึงหมู่บ้านแล้ว
แต่ไม่รู้ว่าบ้านอยู่ตรงไหนจะจอดถามว่าบ้านอยู่ตรงไหนจะได้ส่งถูก
ก็คิดว่าเขาคงรีบวิ่งไปบ้านเขาแล้วเพราะเขากลัวมากอะไรอย่างนี้
ก็ไม่ได้คิดว่าเขาจะมีอุบัติเหตุอะไรต่ออะไรก็กลับมาโรงพักเช้าก็รับแจ้งเหตุ
ไม่มีการควบคุมตัวให้เขาโทรติดต่อญาติตลอดนะ
เขาก็เดินขึ้นรถไปธรรมดาขึ้นกระบะขอขึ้นกระบะหลังเพราะว่ากลัวจะติดโควิด
ตำรวจบอกว่าตอนนี้ก็ไม่หนักใจอะไรนะคะแม้ว่ากระแสสังคมจะพุ่งเป้าไป
ที่ตำรวจว่าเป็นคนลงมือหรือว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของนายกมล
เพราะว่าข้อเท็จจริงพยานหลักฐานที่เจอมันก็พิสูจน์ได้
ว่าตำรวจไม่ได้เกี่ยวข้องคือหลังจากนี้จะต้องรอผลการตรวจพิสูจน์
ยานหลักฐานในที่เกิดเหตุและผลการชนะสูตรศพอย่างละเอียด
ก็สามารถพิสูจน์ข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นได้ค่ะนี่คือคำชี้แจงจากทางตำรวจทั้งหมดนะคะ
คือดูมาถึงตรงนี้เนี่ย ทางครอบครัวเองหรือว่าท่านที่ดูอยู่ก็อาจจะไม่ติดใจเรื่องที่ว่าโอ้ตำรวจคงไม่ได้ไปทำร้ายเขาหรอก ค่ะ
เพียงแต่ว่าทางครอบครัวเขาติดใจตรงที่ว่า เอาถ้าเกิดตอนนั้นเนี่ย นายกมลลูกชายเขากระโดดลงจากรถกระบะ
จะไปตอนไหนก็ยังไงก็แล้วแต่เนี่ย ถ้าตำรวจย้อนไปดูสักนิด ค่ะ
จากเจ็บอาจจะไม่ตาย อ่าแต่ตอนนี้มันกลายเป็นตาย ค่ะตายเพราะอะไรทีนี้ยังไม่รู้เลยนะฮะ
ก็มีเสียงที่เมื่อวานนี้ได้ฟังที่ว่าพี่สาวหรือว่าญาติบอกว่าเขาก็โทรมาตอนอยู่หลังรถกระบะนะ
ก็ยังมีเสียงลมฟู่อะไรพวกนี้อยู่ นะฮะ เนี่ยตอนที่เขาโทรมาเนี่ย ใช่ค่ะ เออเออเออ เรียบร้อยเลย มึงขี่รถหยังไป รถต้นบอดเลยละ โอ้ยบอกม่นก็ได้เนาะนายมึงก็ได้
นี่ฮะจะมีเสียงลมอยู่ด้วยค่ะแล้วสุดท้ายตำรวจบอกว่าจอดรถเพื่อจะถามทางอีกทีนึง
กมลเขาหายไปไหนแล้วไม่รู้เหลือแต่รองเท้าแตะ ค่ะ
ท่านผู้ชมครับวันนี้แม่ของนายกมลนะครับ ชื่อนางบังออนนะฮะนี่คุณแม่
วันนี้เข้ามาที่กรุงเทพ มาร้องขอความเป็นธรรมให้กับลูกชายผ่านทางสื่อมวลชนในกรุงเทพนะครับ
แม่บอกว่าเสียใจมากที่ต้องสูญเสียลูกชายไปเสียลูกชายแบบช่วยเหลืออะไรไม่ได้เลย
เพราะตอนนั้นไม่มีใครอยู่กับลูกชายมีแค่เสียงสุดท้ายทางโทรศัพท์ที่เขาโทรหาพี่สาว
ซึ่งพี่สาวอยู่ที่นนทบุรี บอกว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นให้บันทึกเสียงไว้เป็นหลักฐาน
ตอนนี้ครอบครัวอยากได้รับความยุติธรรมตำรวจที่คุมตัวลูกไปในวันนั้นแล้วพามาส่งที่บ้าน
ควรจะออกมาชี้แจงว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง ซึ่งทางผู้บังคับการทางจังหวัดก็ออกมาชี้แจงไปแล้ว
แม่บอกว่าได้เห็นภาพจากกล้องวงจรปิดในโรงพักแล้วที่สพเกษตรวิสัย
ยอมรับว่าถ้าดูจากท่าทางของลูกชายก็ดูผิดปกติจริง ซึ่งแม่ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับลูกชาย
ลูกชายไม่มีโรคประจำตัว ส่วนเรื่องสุรายาเสพติด
ตรงนี้แม่ยอมรับว่าแม่ไม่ทราบ
ว่าลูกชายเนี่ยยุ่งเกี่ยวแบบไหนอะไรยังไงบ้างหรือเปล่า ค่ะ โรคประจำตัวบ่มี แต่ว่าเลี้ยงเสพยานี่แม่ก็บ่รู้ เพราะว่าเขาไปใส่มาใส่เขาก็บ่เคยบอกแม่ว่าแม่ไปหันไป คอยไปหันไปหนีเด้อแม่เขาก็บ่ได้บอกแม่ก็บ่ได้สนใจถาม

เพราะว่าเขาเขาน่ะบ่เคยฟังความแม่อยากรู้ว่าลูกแม่ตายย้อนหยัง แม่อยากรู้ซ้ำนี่ละเกิดเหตุขึ้นแม่ก็ไปซอยลูกบ่ได้
แม่เสียใจแห้งแห้ง
ว่าลูกเป็นอย่างจังมาตายแบบนี้
ส่วนพี่สาวของนายกมลนะครับ

บอกว่าวันเกิดเหตุก็คือยี่สิบกุมภาพันธ์

น้องชายโทรมาหาท่าทางเท่าที่ฟังจากเสียงเนี่ยฟังแปลก
แล้วยังบอกให้เธอบันทึกเสียงเป็นหลักฐานเอาไว้
ถ้าเกิดอะไรขึ้นจะได้เป็นหลักฐาน

แล้วก็บอกน้องบอกให้ตั้งสติดีให้ใจเย็น
พอทราบว่าตั้งแต่บ่ายเนี่ย
น้องเนี่ยไปเยี่ยมพ่อที่โรงพยาบาล
แต่อยู่ดีเนี่ยกลับโทรมาบอกว่าอยู่กับตำรวจ

ยังคาใจเรื่องการเสียชีวิตของน้องชาย
ตอนนี้ครอบครัวกำลังรอผลการพิสูจน์
การชนะสูตรอย่างละเอียดจากทางนิติเวศอยู่
แต่ก็อยากให้ตำรวจชุดที่ไปส่งน้องในวันนั้นเนี่ย
ออกมาชี้แจงเหตุการณ์ต่าง
ว่าตอนที่ไปส่งเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ก็บอกว่าทำไมไม่ไม่กลับบ้านไปเอารถเขา
คือเหมือนกับภาวะอะไรอย่างเงี้ยค่ะกลัวเขาเขาก็

เพราะฉะนั้นก็คือต้องรอผลการชนะสูตร
อย่างละเอียดจากทางนิติเวศว่าในศพของเขาเนี่ยมันมีร่องรอย
อย่างอื่นหรือเปล่าหรือว่าเป็นเรื่องของอุบัติเหตุจริง
ใช่ค่ะแล้วก็ไปไล่ดูตามเส้นทางที่ตำรวจบอกว่าพยายามจะไปส่งใน
กมลนะคะว่ามันมีกล้องวงจรปิดตรงไหนเพิ่มเติมอีกบ้างหรือเปล่า
หรือที่เขากระโดดลงมาเห็นบอกมีแผลที่เบ้าตาใช่ไหม
มันแรงกระแทกจากอะไรไม่ใช่ถูกทำร้ายแน่

ผมเชื่อว่าไม่มีใครอยากให้มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นนะนะ
แต่บางทีการประเมินสถานการณ์เนี่ยใช่ไหม
ไปไหนไม่รู้บางทีอาจจะต้องกลับไปย้อนไปดูอีกสักหน่อยหนึ่งว่าเออเขาอยู่ตรงไหนยังไงกันแน่ หลากหลายความเห็นค่ะคุณภาคภูมิข่าวนี้คุณผู้ชมส่ง